จนจบภารกิจเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านผู้ว่านรงศักดิ์แถลงข่าว สิบเจ็ด วัน สี่ ชั่วโมง ยี่สิบเก้า นาทีกับอีก ห้า วินาที
ทีมข่าวไทยรัฐทุกคนนะคะหนังสือพิมพ์ออนไลน์ไทยรัฐทีวีโอ้โหทุกคนเนี่ยทำงานแบบเต็มที่มากนะ
เราเกาะติดตั้งแต่วันแรกนะฮะจนถึงวินาทีนี้เลยเนี่ย
ถูกต้องค่ะพอข่าวเราคุณประนดส่งทีมข่าวไปค่อนสถานีนะ ลงพื้นที่ไปนะคะ ใช่
ผังรายการต่างเราก็เพื่อเกาะติดสถานการณ์นี้

ใช่ค่ะเลยอยากจะให้ไปดูนักข่าวของเรานะคะ

อยากจะให้เห็นบรรยากาศว่าโอ้โหกี่คนกี่ชีวิตที่ไปอยู่กันที่นั่น

หลายสิบชีวิตครับเชิญเลยนะคะ นี่ โอ้โห
ค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันและคุณอรัชพรนะคะ
ก็ยังคงเกาะติดค่ะอยู่ที่บริเวณอบตโป่งผาจังหวัดเชียงรายค่ะ
พร้อมๆกันนะคะกับทีมไทยรัฐกรุ๊ปค่ะ
กว่า สามสิบ ชีวิตค่ะก็ยังคงอยู่ที่นี่นะคะ
ซึ่งก็แน่นอนค่ะว่าในวันนี้นะคะเราได้รับข่าวดีค่ะ

ที่ได้ออกมาแถลงข่าวค่ะเมื่อช่วงเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะคะ
ว่าเรานั้นนะคะได้พาทั้งสิบสามชีวิตค่ะ
ออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะเจ้าหน้าที่อีกสี่คนค่ะ
ก็สามารถออกมาได้อย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ

แล้วก็เป็นตัวแทนของสื่อเครือไทยรัฐ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งทีวีฝั่งออนไลน
หรือว่าฝั่งสิ่งพิมพ์นะคะที่มาเกาะติด
แล้วก็ทำข่าวในการค้นหากู้ภัย

เพราะว่าเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
แต่ว่าเราก็พยายามโฟนอินให้คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้
รวมถึงยังมีทีมก่อนหน้านี้ที่กลับไปแล้วนะคะ
ทั้งคุณทัศนัยคุณระวีการคุณอรพันธ์
แล้วก็มีคุณวัชรีด้วยนะคะที่มาเกาะติดในทีมค้นหา
ตอนนี้ทั้งหมดเราอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ
รวมถึงมีกำลังใจส่งมาให้กับทีมข่าวที่อยู่ในพื้นที่ด้วย
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนสำหรับการติดตามรับชมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
พวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยตั้งใจทำงานแล้วก็พยายามหาข่าวหาข้อมูลเต็มที่
เพื่อให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้รับข้อมูลที่ตรงกันถูกต้องแล้วก็แม่นยำ
แล้วก็ได้รับข้อมูลที่ทันท่วงทีเหมือนที่เราทุกคนได้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะและที่สำคัญนะคะบริเวณหน้างานแห่งนี้นะคะ
การบัญชาการเหตุการณ์ค่ะหรือว่าการบัญชาการสถานการณ์
บริเวณนี้นะคะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ
ซึ่งเบื้องหลังของเราในวันนี้นะคะก็คือ
พี่ขุนนะคะซึ่งเป็นบรรณาธิการข่าวค่ะ
แล้วก็พี่ดำเป็นบรรณาธิการข่าว
เราจะลองไปคุยนะคะความรู้สึกนะคะของเบื้องหลังทั้งสองท่านนะคะ
ที่คอยอยู่กับพวกเรานะคะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายนี้ค่ะ
ค่ะพี่ขุนคะ ก็รู้สึกว่า สิบเจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ย
เหน็ดเหนื่อยทั้งหมดมันหายเป็นปลิดทิ้ง
หลังจากที่วันนี้เราเจอน้องทั้งหมดของทีมหมูป่าแล้ว
เชื่อว่าข่าวเหตุการณ์แบบนี้เป็นการวางแผนที่ยากที่สุด
แล้วก็เป็นการ ดีไซน์งานดีไซน์จุดของทีมที่ยาก
เพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปตลอดเปลี่ยนทุกวัน

ซึ่งเราก็พยายามที่จะ กระจายทีมข่าวของเราไปทุกจุด
เพื่อรายงานข่าวสารมาให้คุณผู้ชมหน้าจอได้ทราบ

ลึกไปแตกต่างกันไปตามสไตล์ของแต่ละสื่อ
เรียกได้ว่าเหมือนเป็นการบูรณาการร่วมกันนะคะของไทยรัฐกรุ๊ปค่ะพี่มิ้น
ซึ่งนอกจากเป็นแรงกายแรงใจของเรานะคะในการร่วมมือกันและกันนะคะ
ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่เฝ้ารอเกาะติดภารกิจนะคะ
จนกระทั่งในวันนี้ค่ะเราได้นะคะทั้งสิบสามชีวิตออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อย่างที่เราย้ำกันไปนะคะว่าที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งจริง
เพราะว่าการทำข่าวทั้งหมดที่คุณผู้ชมได้ติดตามกันมาตลอดทั้งระยะเวลา สิบเจ็ด วันเนี่ย
มีมากกว่านั้นมีทั้งคนเบื้องหน้ามีทั้งคนเบื้องหลัง
แม้กระทั่งช่างภาพที่ถ่ายภาพให้เราอยู่หน้าตอนนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
หลายคนที่ไม่ได้ออกมาทางหน้าจอแต่ว่าทำงานอย่างเต็มที่
เพื่อจะรวบรวมทั้งภาพเสียงแล้วก็ข้อมูลทุกอย่าง
ให้คุณผู้ชมทุกคนได้ติดตามข่าวนี้ไปพร้อมกัน
แล้วก็ร่วมยินดีไปพร้อมๆกันที่ภารกิจนี้เสร็จสิ้นไปจนได้

ณนาทีที่เห็นฮอลำสุดท้ายยกตัวขึ้นรู้สึกยังไง?
คือมันเหมือนเรา ยกทุกอย่างออกจากอกเหมือนเหมือนยก
ความรับผิดชอบ ออกคือมันไม่ได้ไม่ไม่เชิงว่ายกความรับผิดชอบออกไปคือ
เหมือนภารกิจของเราสำเร็จแล้ว
แต่จุดที่ผมอยู่เนี่ยคืออยู่ด้านหน้าถ้ำหลวง
คือเรายังรอหน่วยซิลที่กำลังจะออกมา

ที่ร่วมกันส่งแรงใจแรงเชียร์
ให้กับน้องทั้งสิบสามคนด้วยครับ

รายงานกันโอ้โหตลอดเช้าทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ

จริงก็รู้สึกหายเหนื่อยหายเหนื่อยนะครับ
ที่อยู่มาจริงผมอยู่มาอาจจะไม่ใช่วันแรก
แต่ว่าอยู่มาก็สิบห้าวันแล้ววันนี้
จริงก็จริงรู้สึกดีใจดีใจไปกับคนทั้งประเทศ
แล้วก็อยากขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านครับที่เกาะติดทางหน้าจอไทยรัฐของเรา
แล้วก็ให้กำลังใจในส่วนของทีมงานภาคสนาม
เพราะว่าเหมือนกับที่น้องพลอยแล้วก็พี่มิ้นบอกนะครับ

บางคนวันหนึ่งพักไม่ถึงสี่ชั่วโมงด้วยซ้ำ
แต่เราก็สละเวลามาเพื่อให้คุณผู้ชมได้รับข่าวสารครบถ้วน
จริงพอถึงวันนี้รู้ว่าภารกิจเสร็จสมบูรณ์

มันทำให้รู้สึกว่าเราดีใจแล้วเราก็รู้สึกภูมิใจ
เราได้เป็นส่วนหนึ่งของงานในครั้งนี้ครับ
อีกหนึ่งช่องทางการสื่อสารที่ค่อนข้างรวดเร็วในยุคปัจจุบันนี้

ขอสัมภาษณ์สาวๆออนไลน์หน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ

ก็ในวินาทีที่เราเห็นว่า
เฮลิคอปเตอร์นำตัวน้องมาส่งที่โรงพยาบาล
มันเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยมันตื้นตันมาก

ตลอดระยะเวลาที่เราติดตามมาเนี่ยน้องปลอดภัย
เรารู้สึกว่าวันนี้เราได้เป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์

ภาพสวยๆของไทยรัฐทีวีที่เรามีได้เนี่ย

มุมหาภาพใครดีคะ ผู้ที่จริงจังที่สุดเลยในการทำงานของเรา
ครับก็ทุกอย่างต้องวางแผนนะครับ คือการจะได้ภาพมามันมันเป็นจังหวะ
คือจังหวะแค่หนึ่งวินาทีก็คือหนึ่งภาพเหมือนกันทุกคนก็ต้องแบบเหมือนช่วยกันนะครับ
ช่วยกันให้แบบคือภาพมันก็เหมือนตอบสนองความต้องการของคนดูเหมือนกัน
คือได้ภาพที่ดีทุกคนก็โอเค
ก็เหมือนกับเราคือแบบว่าภารกิจเขาช่วยเหลือออกมาได้
เราได้ภาพที่ดีที่สุดเราก็คือความสุขของพวกเราทุกคนครับ
ค่ะก็อย่างที่พี่มิ้นบอกนะคะไม่เพียงแต่ทีมงานที่อยู่ตรงนี้นะคะ
พี่ในสตูนะคะพี่โอบีนะคะพี่รายงานสดนะคะ
คือทุกคนนะคะได้ร่วมภารกิจนี้ไปกับเรานะคะ

ในวันนี้ค่ะเรียกได้ว่าเราประสบความสำเร็จแล้วก็
ได้ถือว่าสิ้นสุดภารกิจนะคะในการนำน้องๆทั้ง

แต่วันนี้ทุกคนทั้งผู้สื่อข่าวช่างภาพออนไลน์สิ่งพิมพ์
เพราะว่าในที่สุด สิบเจ็ด วันที่เรารอคอย
ทั้งสิบสามชีวิตหน่วยซิลอีกสามคน

ขอบคุณนะคะคนอยู่ในพื้นที่ก็ทำงานหนักนะคะ
ก็ผมว่ามันเป็นจิตวิญญาณของสื่อมวลชนทุกคนทุกฝ่ายแล้วฮะ

ข่าวสารต่างที่เกิดขึ้นในบ้านเมือง

ที่จะสะท้อนเหตุการณ์ต่างรายงานให้กับทุกท่านทราบ

ที่ติดตามพวกเราผ่านทางไทยรัฐทีวี